จอดแล้วก็ลง
ไปเปิดประตู จ้ะ อ่าประตูโรงเรียนอะ

ขายของแฟนจะต้องเลี้ยว
รถเข้า แบบนี้ทุกวัน
จ้ะ แล้วก็ได้ยินเสียง
ไม่เห็นน่ะ ได้ยินเสียง

แว๊บไป รู้ว่า
ไซค์แต่ว่า ไม่เห็นอะ
ว่าเราก็รีบวิ่งมาดูจอดรถ
ไม่ถึงสองนาทีเพราะพี่อะ

ไหมล่ะประตูรั้วปิดเรา

มานี่แต่วันนี้เอ๊ะทำ

เราก็เลยวิ่งมาดูได้

จะเป็น น่าจะแป๊บสามทีอะ สามสามสามครั้งน่า
จะสามครั้ง เพราะเราไม่ได้เฉลี่ยวใจนะ สวัสดีค่ะ

ประกบยิงแบบนี้ก็น่าจะ

ทันเราน่าจะได้สัมภาษณ์กับอ่า

ไปนะคะทีนี้ใน
เบื้องต้นค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แก้วเพชรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ไหม โอ้งานยากครับ มัน

กลางคืนด้วยแล้วเมื่อกี้

ก็ไม่เห็นอะไรเลยอีกไม่

ก็เป็นทางออกทุ่งนาหมดเลย ทุกทาง

ไหนก็ได้ อืมอันนี้หมาย

นั้น อะเดี๋ยวที่ฉันคุยกับสาย
แรกก่อนนะคะน้องสาวของผู้ตาย

ค่ะคุณปังทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนนะคะ ค่ะเอ่อ คุณคุณ ค่ะ

แต่กี่โมงแล้วคะตำรวจตำรวจก็คุมตัวตั้งแต่เช้าแล้ว

ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้า

เขาไปคนเดียว ไม่ไม่มีคนอื่นที่

ไม่อะเพราะว่าพวก

กันกี่คนนะคะ มีสองคนค่ะ

ทีนี้เอาเท่าที่คุณปรางทิพย์ทราบก่อนค่ะ
คุณปางทิพย์ทราบเรื่องตั้งแต่ตอนกี่โมงคะ

หรือเปล่า ให้รีบออกมาเพราะว่ารถล็อกหมดให้รีบให้ออกมาดู ก็เลยขับรถออกจากบ้านมาก็ประมาณจากบ้านมาโรงเรียนก็ประมาณ
ตอนที่ตอนที่คุณประพัดศรโทรหาคุณปรางทิพย์เนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืน
แล้วทิศน่ะทิศน่ะนอนอยู่ในรถ

แล้วมีรอยมีรอยกระสุนปืน
อันนี้เราก็เข้าใจว่าเขาจะยิงตัวตายหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่ใจไงก็เลยรีบออกมาดู
ใช่แต่พอมาดูแล้วมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมีกระสุนปืนลอยยิงข้างนอกสามนัดสามสี่นัดอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็ไปไปส่องส่องดูก็เห็นว่าพี่ชายนอนอยู่ในรถ ก็เลยเรียกกู้ภัย ให้กู้ภัยแจ้งตำรวจให้
แล้วกู้ภัยมาตอนตีห้าครึ่งก็มาจะมาเปิดรถแล้วรถมันล็อกอยู่เขาก็เลยแงะแงะเพื่อที่จะเอาคนออกมา ค่ะ
กู้ภัย ตัวตัวผู้ตายเนี่ยนะคะเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลหรือในที่เกิดเหตุเลยคะ
น่าจะในที่เกิดเหตุเลยเพราะว่าแต่ทีตอนที่อยู่ในรถน่ะพอเปิดประตูแล้วอะเขาบอกตอนแรกเขาบอกว่า
ไม่มีชีพจรไม่เต้นแล้ว แต่เขามาดูอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าก็ยังมีชีพจรเต้นอยู่นะ อืม
ซึ่งตอนนั้นตัวคุณประพัดศรภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยตลอดใช่ไหมคะ ใช่

คุณคุณประพัดศรเล่ารายละเอียดให้คุณปรางทิพย์ฟังว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรเขาก็เล่าให้ฟังแค่นั้นว่าพี่ชายโดนยิง
คือคือตามข่าวเนี่ยคุณประพัดศรเนี่ยทันทันเห็นมอเตอร์ไซค์ที่มา
เห็นหลังเห็นไม่ไวเพราะว่าเขาเปิดประตูรั้วเขาลงไปเปิดประตูรั้ว
โรงเรียนแล้วเขาก็ดันประตูรั้วแล้วเขาก็รอจะรอให้พี่ชายขับรถเข้าไป
แต่พี่ชายเขาก็ไม่ได้ขับเข้าไปรถมันก็ยังเปิดไฟอยู่
เขาก็เลยเอกใจว่าทำไมอาทิตย์เขาไม่ขับรถเข้าไป

พอหันหลังเดินมาที่รถปุ๊บมอเตอร์ไซค์มันก็ออกไปแล้วเห็นเห็นหลังไว้
อ่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจแล้วเขาไม่ได้สังเกตถึงขนาดนั้น
เพราะว่าเขาเห็นวิถีเขาเห็นกระสุนรถโดนยิงแล้ว

เขาก็บอกว่าไม่มีนะมีแต่มันย้อนกลับไปเขาว่าอย่างนั้น
นี้แต่มันวิ่งขับออกไป คุณคุณคุณปรังทิพย์คะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออยู่หน้าโรงเรียนเพราะว่าเขาจะเข้าเขาไป
เขาไปเปิดประตูรั้วโรงเรียนเนี่ยนะคะคือตรงนี้เนี่ย
โดยโดยพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะเป็นชุมชนไหมคะ
มันเป็นโรงเรียนของอำเภออะ
กล้องวงจรก็ปิดก็มีหลายตัวแต่ถามแล้วเขาบอกว่ากล้องวงจรเสียหมด
ทุกตัว ตรงตรงจุดเกิดเหตุก็มีกล้องวงจรนะมีสองตัว
เสียทุกตัว เสียเสียอยู่นะ ถามแล้ว เสียหมดทุกตัว
เสียอยู่นานแล้วยังคะ อันนี้ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเสียนานแล้วนะ
ถามว่ากล้องวงจรเนี่ยเปิดได้ไหมเพื่อเราเพื่อที่จะดูคนร้ายว่าเป็นใคร
เป็นคนยิงเขาก็บอกว่ากล้องวงจรมันเสีย อันนี้คือเราถามกล้องวงจรที่มันอยู่ตามถนนตามเสาไฟ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของส่วนกลางใช่ไหมคะใช่ใช่กล้องวงจรนี้มันจะติดอยู่หน้าโรงเรียน
สองตัว เป็นของโรงเรียนอาจารย์อาจารย์ที่โรงเรียน อาจารย์บอกว่ากล้องวงจรเสีย
เป็นของโรงเรียนหรือว่าเป็นของพื้นที่ เป็นของเทศบาลเป็นของเทศบาล
แล้วของโรงเรียนเขามีของเขาเองด้วยไหมคะ ของโรงเรียนอันนี้หนูไม่รู้ว่าเขามีเองหรือเปล่า
แต่ที่กล้องวงจรปิดเราถามเขาบอกว่าเป็นกล้องของเทศบาล
แล้วจุดที่ห่างออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยพอจะหากล้องวงจรปิดได้ไหมคะ
มันก็ไม่มีนะมันมีมันจะมีถนนสายนอกอีกตัวนึงก็ไม่แน่ใจว่ารถเขามอเตอร์ไซค์เขาจะออกเส้นนั้นหรือเปล่า อ่า
เรียนถามพื้นที่นิดนึงนะคะคุณปางทิพย์คือว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นโรงเรียน
เป็นชุมชนร้านขายของบ้านคนหรือว่าเป็นลักษณะแบบไหน
ก็เป็นร้านค้าอยู่ติดกับโรงเรียน
เขาก็ได้ยินเสียงปืนแต่เขาก็ไม่ได้เอกใจ
ก็ไม่มีใครเอกใจว่าจะเป็นพี่ชายโดนยิง
มีอาคารพาณิชย์มียังไงคะพื้นที่
ไม่มีจะมีบ้านมีร้านฝั่งฝ่ามือก็จะมีร้านค้า
ซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้าแล้วช่วงกลางก็จะเป็นโรงเรียน
เราได้อาจจะไม่ใช่หน้าที่เรานะคะหมายถึงว่าตำรวจ
หรือว่าเจ้าหน้าที่แม้กระทั่งกู้ภัยเนี่ย
เขาได้ไปช่วยถามหาไหมคะว่าแบบบ้านคนตึกร้านขายของ

อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลาอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขอกลับมาที่สาเหตุ
ได้มีการคุยกับคุณประพัดศรภรรยาผู้ตายไหมคะ
ว่าน่าจะเกิดจากอะไร
อันนี้ยังไม่ได้คุยเลยเพราะว่าตั้งแต่เช้านี่ก็ยังไม่ได้เจอกันอะ
ยังไม่ได้เจอไม่เจอตัวกันเลย
เขาโทรหาคุณปรางทิพย์ตอนประมาณตีห้าใช่ไหมคะ

เขาอยู่กับตำรวจตำรวจกักตัวอยู่อืม
คุณประพัดศรเนี่ยไปกับตำรวจตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยที่ตอนที่ไปเนี่ยตอนนั้นตัวตัวคุณสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้วยังคะ

เสียชีวิตแล้วแล้วก็ศพก็อยู่บนกู้ภัยเพราะว่า
ก็ต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานอะไรหลายอย่าง
กว่าจะออกจากตรงนั้นได้ก็ประมาณสิบโมงกว่าส่งธรรมศาสตร์
ที่บ้านที่บ้านของของผู้ตายหรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณประพัดศร
ภรรยาเองเล่าหรือบ่นหรือกังวลเรื่องอะไรให้ฟังไหมคะ

เขาก็จะใช้แค่กดตังค์อย่างเดียวกดตังค์แล้วก็คือว่าต่างคนต่างไป
เขาก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังว่าเออว่าเขามีศัตรูตรงไหนอะไรยังไง
เขาก็ไม่เคยตีปากเล่าให้ฟังแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไง
อาชีพที่บอกว่าเป็นผู้รับเหมาต่อเติมบ้านเนี่ยนะคะ
มีขัดแย้งผลประโยชน์มียังไงกับใครไหมคะ
อันนี้ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าเขาไม่ได้รับงานใหญ่
เขารับงานเล็กต่อเติมบ้านนิดหน่อย
ห้องน้องห้องน้ำอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ใช่ว่าต้องไปแข่งแย่งงานกับใคร

มีปัญหาเรื่องติดเงินติดทองไม่ว่าจะเป็นทั้งเป็นเจ้าหนี้เขา

อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องคุยกับเมียเขาอย่างเดียว
เพราะว่าเขาไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ตรงนี้เราคือว่าเราไม่รู้อะไรเลย
เพราะว่ามันเราไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันอะ
มีงานอะไรทีถึงจะเจอกันทีอะไรประมาณเนี้ย ใช่ต้อง อ๋อค่ะแล้ว

คิดว่ามีเรื่องส่วนตัวไหมคะเท่าที่คุณปรางทิพย์ทราบ

อาจจะเป็นความขัดแย้งกับใคร
หรือแม้กระทั่งมีปัญหาในครอบครัว
ไม่มีอะเราไม่เราไม่รู้ต้องข้อมูลตรงนี้
ถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้เราก็ให้ได้ใช่ปะล่ะ ค่ะ
โดยบุคลิกแล้วผู้ตายเป็นคนนิสัยใจคอยังไงคะ
เขาเป็นคนใจร้อนเขาเป็นคนหัวร้อนมาก
เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้อย่างใจก็โวยวาย

เคยมีคดีวิวาสกับใครไหมคะ

ถ้าพูดถึงขึ้นโรงขึ้นศาลก็ไม่เคยได้ยินนะ
แต่ไอ้ทะเลาะนิดหน่อยอย่างนี้ก็ไม่รู้
เพราะว่าบ้านมันไม่ได้อยู่บ้านใกล้กันเนอ

เพราะว่าเขาจะเรียกใช้ให้เราก็ไป

เท่าที่ตำรวจแจ้งญาติเนี่ยคือว่า

การโดนกระสุนที่ตรงไหนของร่างกายคะ

แต่ที่ฉันเห็นคือว่ามันโดนแขน

ทางคุณประพัทธ์ศรก็ยังสอบไม่เสร็จ

ออกมาจากการสอบของตำรวจเมื่อไหร่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย

ก็รอจะส่งโรงพยาบาลอยู่เหมือนกันเพราะเขาแย่อยู่เหมือนกัน

ตอนนี้คุณปางทิพย์อยู่ที่โรงพักใช่ไหมคะ ที่คลองหลวง ใช่

ที่นครหลวงใช่ไหมคะ อ๋อ พอ ใช่ใช่

เห็นในห้องบ้างไหมคะนั่งสอบกันอยู่หลายคนไหมคะ

ไม่ได้ตำรวจเขาเอาโทรศัพท์ไป อืมอืมเอาละค่ะ
คุณปางทิพย์คะยังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะ
ทราบนะคะว่าไม่ใช่ได้ใกล้ชิดมาก
แต่ว่าระหว่างรอคุณประพัดศรนะคะยังไงขอบคุณข้อมูลเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ทนายรณรงค์ค่ะ ครับ โอ้โหก็
ก็เห็นใจเจ้าที่คงทำงานกันเต็มที่
เพราะว่าการยิงหน้าโรงเรียนสี่นัดใน

มันเป็นตอนตีห้าเผลอจะเป็นตีสี่เกือบตีห้าด้วยซ้ำ

พระอาจจะยังไม่เดินบินทบาทเลยตอนนั้นเนี่ย
มันเป็นช่วงเวลาที่มืดกำลังจะไปสว่าง
แต่อันนี้คือมันสามารถบอกได้จากการเลือกเวลา
จำนวนการลั่นกระสุน วิธีการมากี่คนมารถอะไรอย่างเงี้ย

ก็น่าจะบอกได้อย่างแรกคือน่าจะเป็นมือปืนอาชีพ
แล้วก็น่าจะมีการวางแผนกันมาโดยมีคนให้ข้อมูลมา
ว่าจะต้องมาที่จุดนี้จุดนี้เป็นประจำทุกวัน

คือการที่เลือกจังหวะคือมันเป็นจังหวะที่แค่ภรรยาลงไปเปิดประตูอะ คือทำไม ครับ
ถ้าสมมุติเป็นแต่ดิฉันไม่แน่ใจสถิตินะคะ
ว่าวิธีการที่ถ้าสมมุติจะมีคนทำร้ายกัน
โดยคนที่เขารับจ้างเป็นมืออาชีพอย่างนี้เนี่ยนะ
คือเขามันเสี่ยงมากนะที่มันใช้พื้นที่อย่างนั้น
คือในคดีอื่นคนร้ายที่มันจะก่อเหตุ

แล้วก็มีคนที่ว่าจ้างให้ข้อมูลอยู่แล้วว่า
เขาจะมาเวลานี้มาทำกิจวัตรแบบนี้แบบนี้

แต่นี่มันนิดเดียวนะแล้วเขามากับภรรยาไง
คือเขาคือเขาจะไม่เลือกคดีเนี่ยที่ผ่านมามันจะไม่เลือก
แบบเวลาที่อยู่คนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียว
คือนี่การที่เขาเลือกนี่เขาเลือกแล้วนะ

ซึ่งเป็นจุดที่มือปืนรับจ้างเขาใช้กันเนี่ย

ทนายรณรงค์ต้องเคยเจอคดีแบบนี้แล้วแหละ

ถ้าสมมุติอย่างนี้เท่าที่ฟังคือกล้องวงจรปิด

ครับ ยากมากเลย อันนี้ ยากไหมคดี

ใส่หมวกหรือใส่อะไรบ้าง

แล้ว รายละเอียดไม่ได้แล้วภาพวงจรปิดถึงได้มา รายละเอียดจะไม่ได้
ก็จะไม่ชัดและไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร
และยิ่งถ้าจับกลุ่มในวันคืนนี้จับไม่ได้พรุ่งนี้ยังจับไม่ได้อีก
หลักฐานก็จะน้อยไปเรื่อยน้อยไปเรื่อย
แต่แต่ถ้าฟังจากคุณปรางทิพย์ซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยนะคะ
คือคิดว่าถ้าตำรวจสอบขนาดนี้เบาะแสอาจจะอาจจะมีนะ
ก็อาจจะมี ก็เอาใจเอาใจช่วยตำรวจให้คลี่คลายให้ไวที่สุดอ่าอาจจะมีจากข้อมูล
เพราะนี่เป็นคดีอุชกันนะครับแล้วถึงแม้จะได้หลักฐานมา

ฮะทำไมอะยังไงคะ
คดีที่มีการยิงกันตอนกลางคืนแบบนี้มันเอาผิดค่อนข้างยาก
จากว่าผู้ต้องหาเขาจะรับสารภาพเอง
คือเวลาทนายขึ้นสู่ศาลมันมีการซักค้าน
มีการพูดถึงจังหวะพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก

ว่าวันเวลาดังกล่าวมีแสงเพียงพอให้กับพยานเห็นเหตุการณ์ไหม
แล้วตำรวจหรืออายการเอาหลักฐานอะไรมาชี้ชัดว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนยิงเป็นคนลั่นไกล
เจอปืนเจอรถที่หายไปไหม
คือถ้าไม่เจออะไรหรือไม่มีใครมายืนยันอะไรเลย

คือต่อให้เจอผู้ต้องสงสัยและมีการแจ้งข้อกล่าวหา

ญาติอาจจะพอใจว่าโอเคตำรวจส่งฟ้อง
คิดว่าน่าจะเอาผิดคนที่ยิงสามีตัวเองได้

ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดสารก็ยกฟ้อง
หรือบางคดีเนี่ยอายการสั่งไม่ฟ้องก็มี

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะทนายรณรงค์
ไม่แน่ใจว่าจะทันที่คุณประพัดศรจะจะสอบกับตำรวจเสร็จหรือเปล่านะคะ
แต่เดี๋ยวอย่างน้อยเราจะได้คุยกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่

เราก็คงจะได้ไปคุยกันมาไม่น้อยเหมือนกันนะคะ

ทำไมถึงมีการสังหารกันที่หน้าโรงเรียน
แล้วก็ช่วงเวลาแค่ภรรยาลงไปจากรถเท่านั้นเองสักครู่ค่ะ

จากการสอบดูจากเวลาแล้วไม่น่าจะทันเวลารายการ

ซึ่งก็ลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเหมือนกันนะคะ
คุณมีชัยจันศิลาค่ะคุณมีชัยสวัสดีค่ะ
คุณมีชัยทราบข่าวตั้งแต่ตอนประมาณสักกี่โมงคะ ประมาณตีห้าครึ่งครับ อ่า
ตอนที่รับแจ้งเนี่ยรับแจ้งว่าอะไรคะ รับแจ้งว่ามีผู้ ถูกอาวุธปืนยิง บริเวณกระจกด้านขวาด้านคนขับรถนะครับด้าน อืม ค่ะ
คุณมีชัยคือกระสุนสี่นัดที่ว่าเนี่ยเข้าที่ตัวของผู้ตายทั้งหมดเลยเหรอคะ เข้าสองนัดครับเข้า
หนึ่งนัดทะลุทะลุแขน
แล้วก็เข้าเข้าใต้ไหล่ นัดหนึ่งครับเป็นสองนัดครับแล้วอีกสองนัดไปโดนพวงมาลัยคอนโซลรถครับ อืมคุณ

พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยชุมชนไหมคะ?

นะครับหน้าโรงเรียนอุดมรัฐนะครับในขณะนั้นตอนที่ผมได้รับแจ้งแล้ว
ก็มีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยอายุทยาครับ
เข้าช่วยเหลือคือปั๊มปั๊มหัวใจประมาณสามสิบนาทีครับ
ก็ยื้อชีวิตผู้เสียชีวิตไม่ได้ครับ
ค่ะคุณคุณมีชัยตรงตรงจุดที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้
ถามคุณปรางทิพย์น้องสาวผู้ตายเนี่ยนะคะ
บอกว่ากล้องวงจรปิดมีหลายตัวเหมือนกันแต่เสียหมดเลยเหรอคะ
ถูกครับกล้องจรทั้งหมดตรงที่เกิดเหตุนะครับ
มีสองตัวไม่สามารถใช้ใช้การได้
เลี้ยงปลาแล้วก็เจ้าที่ตัดสายไฟครับ
เร่งตามหากล้องวงจรแล้วก็หาเส้นทางคนร้ายที่ หลบหนีหรือมาดัก ยิง นายธวัชชัยครับ อ๋อ
คุณคุณมีชัยจากเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยณเวลาเกิดเหตุจริง
จริงมันอยู่ที่ประมาณสักตีห้าไหมคะหรือว่าก่อนนั้น

คุณมีชัยตรงนั้นเนี่ยและพื้นที่เป็นชุมชนเนี่ยนะคะมีคนไหมมีคนตื่นออกมาเตรียมกับข้าว
ทำกับข้าวเตรียมไปทำงงทำงานยังคะ
ขณะนั้นนะครับตอนนั้นยังครับยังครับตรงนั้นเป็นเส้นเส้นทางที่เปลี่ยวมากแล้วก็
ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับ

คุณมีชัยค่ะจากการลงพื้นที่คุณมีชัยได้ข้อมูลอะไรเล่าให้ฟังได้บ้างคะ

ฟนทุกวันที่โรงเรียนคือจอดรถปุ๊บให้แฟนลงไปเปิดประตู

คุณธวัฒน์ผู้ตายเนี่ยเขาคือเราเรา
เราพอจะชัดเจนหรือตีกรอบเข้ามาได้หรือยังคะ
ว่าน่าจะเป็นจากเรื่องขัดผลประโยชน์เรื่องงาน

สามเรื่องผู้ตายปล่อยเงินกู้นอกระบบครับ
แล้วก็สี่ประกันชีวิตของผู้ตาย
ห้าความขัดแย้งกับลูกลูกเขยครับ
และหก การก่อสร้าง ต่อเติมบ้าน

วันนี้ที่ตำรวจสอบมีภรรยาคนเดียวเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับวันนี้ครับก็คือเบื้องต้นนะครับก็ได้เชิญได้เชิญนะครับ
ภรรยาลูกลูกสาวแล้วก็ลูกเขยแล้วก็หลาน
แล้วก็พ่อพ่อพ่อลูกเขยครับ
มาหมดคือทุกคนในครอบครัวที่เกี่ยวข้องมาหมดใช่ไหมคะ

แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ภรรยาของ
นายธวัชชัยแล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยครับ
ในขณะเนี้ยครับ อ๋อ คุณคุณมีชัยคะ
คือคนในครอบครัวหรือว่าเท่าที่คุณมีชัย
พอจะได้คุยบ้างระหว่างวันเนี่ยนะคะ
คือคนในครอบครัวพอจะบอกได้ไหมว่าเขาสงสัยเรื่องไหน
อันนี้ในมุมคนในครอบครัว ตอนตอนนี้ครับ
เอ่อผมเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับ
ทั้งภรรยานายธวัชชัยหรือลูกสาวหรือลูกเขยนะครับ
ขณะนี้นะครับเพราะว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ในการแนวทางการสืบสวนอยู่ครับ
เรียนขอถามแบบนี้นะคะในในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เกิดลักษณะคดีแบบนี้การทำร้ายอาชญากรรมกันแบบนี้
เกิดขึ้นบ่อยไหมคะ ก็ไม่ค่อยบ่อยอะครับ
คือเพราะว่าคือที่ส่งคืออาจจะไม่ได้มีน้ำหนักนะ
แต่คือเป็นชุมชนหน้าโรงเรียน
แล้วประกบยิงสี่นัดเนี่ยคือแบบไม่ค่อย แหม่
ส่วนส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนใหญ่นะครับ
ก็มีเล็กเล็กน้อยครับยิงนัดเดียวยิงขู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จับได้ทั้งหมดครับ
อ่าคุณคุณมีชัยคะกรณีของอันนี้เน้นเอามาจากหลายๆประเด็นที่บอกนะคะ
กรณีกับภรรยาหรือกับลูกเขยอันนี้ถามแคบเข้ามาสำหรับคนในครอบครัว
กับภรรยาเนี่ยคือคือเคยมีเรื่องมีราวอะไรกันเหรอค
เอ่อช่วงนี้เราก็ยังยังอยู่ในการสืบสวนตรงที่ตำรวจครับผมยังไม่ได้อะไรข้อมูลมาก
ส่วนลูกเขยนี่เคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
แต่เบื้องต้นนะครับที่ที่ได้คุยได้ได้คุยกับทางชาวบ้านนะครับเขาก็บอกว่ามี
มีบ้างมีบ้างครับ ประมาณสามสี่ครั้งครับ ค่ะ

มันสามารถบอกได้ไหมคะคุณมีชัยว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นเหมือนกับมืออาชีพเลยหรือเปล่าคะ
ผมว่าไม่ครับอยู่แต่การที่เกิดเหตุแล้วเพราะว่าพลาด
แล้วสองนัดแต่แต่ระยะ
ถึงตอนนี้คาดว่าน่าจะสอบเสร็จวันนี้ไหมคะ
ก็ต่างคนต่างลงพื้นที่แต่ละจุดแต่จุดเพื่อหา
ตอนนี้ครับแล้วก็หาสิ่งแวดล้อมพยานหาคนชาวนา
โดยปกติคนแถวนั้นนี่เขาจะต้องตื่นเช้ากันไหมคะแบบทำแบบ

ทำอาชีพกันตรงนั้นเนี่ยต้องตื่น แต่ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ประมาณหกโมงเช้าครับถึงจะคึกคักครับ ตรงนั้น อ๋อ

ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับแต่แต่คือแต่แต่คือ
ชาวบ้านคงจะไม่ออกมาครับ
เข้าใจค่ะคุณมีชัยเดี๋ยวเบื้องต้นได้ข้อมูล
เวลาเราไม่ทันที่จะรอคุณประภัสสรออกมาแล้วนะ ครับ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสั้นทนายรณรงค์
อันนี้ คืออันนี้มันจากหลายเรื่องนะคะ
แต่ว่าก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวบางส่วนด้วย

และแม้กระทั่งเรื่องของประกันชีวงประกันชีวิต
อันนี้เป็นการตั้งข้อหาที่ต้องตั้งไว้ก่อนอยู่แล้วหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายนะคะทนายรณรงค์ค่ะ

ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ตำรวจต้องตั้งประเด็นกว้างครอบคลุมทั้งหมดถูกไหมคะ

เขาน่าจะตีกรอบประเด็นบางประเด็นไปมากกว่าแล้วแหละ
อย่างเช่นเป็นประเด็นเรื่องของครอบครัวหรือว่าเป็นประเด็นเรื่องทางธุรกิจ
เพราะไม่น่าจะมีประเด็นที่คนจะฆ่ากันเยอะ
ส่วนกรณีที่ ที่ยัง ถ้าฟังจากนักข่าวนะคะมีคนในครอบครัวอยู่ด้วยประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องตั้งไว้ก่อนถูกไหม
เขาก็ต้องสอบนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการยิงโดยมีข้อมูลว่าต้องมาทำกิจวัตรประจำวันแบบนั้นแบบนี้
เขาก็ต้องสอบคนที่รู้เรื่องก่อนเบื้องต้นเลย

แล้วคนใดก็จะได้อธิบายต่อว่าเขามีเหตุขัดแย้งกับคนอื่นตรงไหนตรงไหนบ้าง เพื่อจะได้ไปขยายปมต่อ
แล้วอย่างที่ทนายเอกบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตกลงว่าคดีนี้ถ้าฟังจากนักข่าวแล้วด้วยแล้วนะคะคือตกลงง่ายหรือยาก

ใช่ครับหลายคดีพอหลักฐานมันไม่ถึงแล้วมันมีการต่อสู้คดีกันจริงจังแล้วทนายความที่เข้ามาทำเนี่ย ใช้เทคนิคในการต่อสู้ทางศาลเนี่ยก็ยกฟ้องก็ค่อนข้างเยอะ

ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราเชิญทนายรณรงค์มาไม่ยังไม่ได้รับทำคดีอะไรนะคะคือแค่เหมือนกับเคยมีประสบการณ์เห็นคดีแบบนี้อยู่บ้างทีนี้ในส่วนของเวลาก็ไม่ทันแล้วนะคะว่าตกลงแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนสำหรับคำตอบถ้าเราได้สัมภาษณ์กับภรรยานะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวตามกันต่อเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะคะคาดว่าอาจจะมีคุณผู้ชมบางส่วนอาจจะถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วทางรายการถามตรงๆเมื่อไหร่จะจับประเด็นการเมืองจับแน่นอนแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้ อดใจอีกสองวัน
วันจันทร์เปิดมาค่ะคุณผู้ชมเป็นรายการพิเศษนะคะเริ่มต้นเป็นครั้งแรกวันแรกของทางไทยรัฐทีวีนะคะเวทีดีเบตที่จะเกิดขึ้นสำหรับไทยรัฐเลือกตั้งหกสองนะคะวันจันทร์วันแรกเจอกับดิฉันและคุณภาคภูมิดำเนินรายการร่วมกันแล้วก็พรรคการเมืองอีกหลายพรรคการเมืองทีเดียวถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะอย่างน้อยเจ็ดพรรคต้องมานะคะวันนี้หมดเวลาของรายการเราพบกันอีกทีวันจันทร์เลยนะคะ
ขอบคุณทนายเอกวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครับครับ